ต้องบอกว่าสะเทือนวงการบันเทิงอีกแล้วค่ะ
ทีนี้ก็ถูกตำรวจบุกจับนะคะ รวบตัวเลยล่ะ
ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาช่อโกง
ทำบัตรเครดิตปลอมไปซื้อสินค้าและบริการ
มูลค่าความเสียหายกว่าสิบสามล้านบาทเลยนะคะ

ถูกต้องคดีนี้มีผู้ต้องหาทั้งหมดสิบเอ็ดราย
ด้วยการโพสต์คลิปพระเดินทุดงในป่า
แล้วก็มีการเช็คอินสถานที่ว่าเป็นวัดถ้ำเขาวง
หรืออาจจะเป็นคลิปเก่าสมัยที่เจ้าตัวยังครองผ้าเหลืองอยู่ก็เป็นได้
สื่อว่ายังเป็นพระอยู่นะใช่ไหมคะ
ซึ่งภรรยาของบอยก็ตอบกลับว่าให้รอฟังแถลง
บันเทิงไทยรัฐย้อนดูความเคลื่อนไหวตลอดหลายสัปดาห์
จะเห็นว่าบอยเนี่ยโพสต์แต่ภาพที่ตัวเองบวชเป็นพระ
ทำกิจของสงฆ์แล้วก็ข้อความธรรมะให้แง่คิดนะคะ
พอมีข่าวถูกบุกรวบค้าผ้าหลวงแบบนี้เนี่ย
แฟนที่ติดตามในไอจีก็ตกใจนะคุณ
จากที่ติดตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามูลค่าความเสียหายของ

ปลอมแปลงบัตรเครดิตในคดีที่คุณบอย
มีส่วนเกี่ยวข้องในครั้งนี้กว่าสิบสามล้านบาทเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณบอยเองก็ไม่ได้ยอมรับนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอทางด้านคุณบอยออกมาแถลงอีกทีนึง
เพราะว่าตอนนี้ยื่นหลักทรัพย์ในการประกันตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอชี้แจงกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งก็แล้วกัน
ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะ